ส่วนนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ผู้บริหารกองสลากพัฒน์นะครับ
ก็พร้อมด้วยนายกรวีปริศนานาถกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็นายสรรระดาวันประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัท
สำหรับฟุตบอลไทยลีกสามก็จะทำการแข่งขันในชื่อของกองสลากพัดลีก
ในรูปการ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับแบ่งออกเป็น หก โซนการแข่งขันนะครับ
ไปดูที่ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการไปกราบขอพรท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมครับ
เอาเลิกเอาชัยก่อนออกศึกนั่นเองนะครับ
โค้ดด่วนเผยว่าเป้าหมายของทีมคือรักษามาตรฐานเดิม
เอาไว้ให้ในเรื่องของการเล่นนะครับ
ผู้เล่นที่ไม่ได้มาก็เนื่องจากสภาพร่างกายเนี่ยอาจจะไม่พร้อมนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนที่มาเนี่ยแสดงความสามารถออกมาให้ดีที่สุด
พร้อมกำชับนะครับนักกีฬาฝนตกแบบนี้ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับถ้าป่วยช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่าฟื้นร่างกายค่อนข้างช้านะครับมีรายการ